ผู้เล่นสายเลือดใหม่ก็ตามครับ เราเริ่มต้นอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นักนะครับกับผลงานในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย
ที่ประเทศไต้หวันครับซึ่งไม่เป็นไปตามเป้าที่วางไว้ตกรอบแปดทีมสุดท้าย
ซึ่งทำให้คุณอดีศักดิ์เบนจาสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติ
ก็หารือกับทางโคเซมาเลปาซอสเมนเดสหรือว่าปูปิสกุญซือชาวสเปน
บอกเลยครับว่าต้องหานักเตะดาวรุ่งหน้าใหม่แล้วก็หาทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติ
ในการแข่งขันให้เพื่อเพิ่มประสบการณ์ให้กับนักเตะทีมชาติทุกชุด
แล้วก็ในโทรเมนต์ปี สองพันสิบแปด ที่กำลังจะผ่านไปเนี่ยนะครับ
ฟุตซอลไทยแลนด์ไฟฟ์ครับที่สามารถคว้าแชมป์ได้เป็นครั้งแรก
แต่จากการแข่งขันมาในบ้านเราแม้ว่าทีมที่เชิญมานั้นจะไม่ แข็งแกร่งเท่าที่ควร
แล้วก็อันดับนั้นอาจจะน้อยกว่าทีมไทยนะครับแต่ว่า เราก็ทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมแล้วก็ชนะขาดลอยนะครับ
มีอุสเบกิสถานรองแชมป์เอเชียมาแข่งมีอังกฤษแล้วก็มีมาเลเซีย
ก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จครับก่อนจะต่อยอดไปถึงชิงแชมป์อาเซียนครับที่อินโดนีเซีย
ใช้นักเตะชุดเดียวกันนี่แหละครับไปแข่งขัน
เป็นรายการที่วัดศักยภาพของทีมไทยที่มีนักเตะสายเลือดใหม่หลายต่อหลายคน
ก็สามารถเอาตัวรอดนะครับคว้าแชมป์อาเซียนสมัยที่สิบสี่มาครองได้
แต่ว่าเป้าหมายสูงสุดในการเตรียมทีมของทีมชาติไทยในปีที่กำลังจะผ่านไป
ก็คือการแข่งขันในปีหน้าครับ
ปีหน้าเนี่ยจะเป็นการแข่งขันเพื่อคัดตัวแทนทวีปเอเชียไปแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลกในรอบสุดท้ายปี
พันยี่สิบ ดังนั้นครับการเตรียมทีมที่เข้มข้นนะครับในช่วงปลายปีที่ผ่านมาของเรา
เนี่ยตอนนี้นะครับจะทำให้ผลงานในปีหน้านั้นยอดเยี่ยมก็ต้องติดตามว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนครับ
โดยรวมแล้วเนี่ยผลงานก็ค่อนข้างที่เป็นน่าจะบอกว่าค่อนข้างจะประสบสำเร็จด้วยดีนะครับ
โดยการที่เราได้เปลี่ยนนโยบายในการใช้ ผู้เล่นที่เป็นผู้เล่นหน้าใหม่
แต่ว่าก็ไม่ใช่หน้าใหม่ทั้งหมดก็เป็นการผสมผสานผู้เล่นหน้าใหม่แล้วก็ผู้เล่นหน้าเก่านะ
ซึ่งค่อนข้างลงตัวแล้วก็ เราก็ได้เห็นศักยภาพของผู้เล่นหน้าใหม่ที่สามารถจะมาทดแทน
หรือว่าจะมาร่วมเล่นกับผู้เล่นชุดใหญ่ได้ในอนาคตเช่นเดียวกัน
นักกีฬาที่เราเห็นแล้วก็ประสบความสำเร็จในปีนี้เนี่ยก็จะเป็นชุดที่จะต้องต่อยอดนะครับ
รวมกับผู้เล่นชุดใหญ่ในปีหน้านะครับเพราะผมเชื่อว่า ศักยภาพของทีมเนี่ย
แล้วก็กับการที่เราเริ่มทดลองใช้ผู้เล่นใหม่เนี่ยนะครับ
จะทำให้เราค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจนะครับว่าชุดที่จะใช้ในปีหน้าเนี่ย
ในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยจะเป็นชุดที่แข็งแกร่ง แล้วก็เป็นชุดที่น่าจะมีโอกาสมากที่จะ
ฟุตซอลไทยเราเนี่ยไปฟุตซอลชิงแชมป์โลกมาแล้ว ห้า สมัยนะครับ
ครั้งแรกปี สองพัน ที่โกเตมาลา แล้วก็ สองพันสี่ ที่ไต้หวัน

เราเป็นเจ้าภาพนะครับที่ไทยแล้วก็สองพันสิบหกที่โคลัมเบีย

หมายคือการไปให้ได้เป็นสมัยที่หกติดต่อกัน
แล้วก็ทำผลงานให้ยอดเยี่ยมมากกว่าเดิมครับ